รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
จริง ๆ แล้วมันมีอีกขั้นสูงของไมเคิลแจ็คสัน

อะไรนะพี่เอก
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
พอเข้าในเมืองชื่อข้าวเฟืองเลืองลือ
แต่พอเธอห่างหายไป
คิดจะลืมยังไม่ได้เลย
ประโยคเดียวที่คนรอ จะเพราะไม่เพราะอยู่ต้อง
ยังไม่ได้เลย
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็ก
ของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

มาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
ช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน

มาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
มอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่เจ็ดน้องโจเซ่ทำคะแนนตีตื้นให้ทีมสามหนุ่มสามซ่า
ด้วยเพลงลูกทุ่งอีสานมาในยกนี้ถึงคิวของน้องจ๊ะจ๋ากับน้องไมตี้
ที่ต่างก็เตรียมเพลงไม้เด็ดมาสู้กันต่อศึกวันนี้ใครจะคว้าชัยชนะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับมาสู้เพื่อบ้านเกิด
คณะกรรมการสามท่านนะฮะรออยู่ตรงนี้นะครับ
พี่หอย พี่ไอซ์และพี่ฝนครับ สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ครับ ผม ขอบคุณฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คะแนนสะสมนะครับมีดังนี้ฮะ
ทีมสามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
เสือคนละถ้ำมีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
ในยกนี้นะครับน้องไมตี้นะครับเลือกเพลงทำไมต้องเธอนะครับ

แต่วันนี้นะครับน้องจะมาร้องในเวอร์ชันของพี่นิวจิ๋วนะครับ

แล้วผมก็อยากได้รับคำแนะนำดีๆจากกรรมการครับ อ่า
และน้องจ๊ะจ๋านะครับผมเลือกเพลง ดาวเรืองดาวโรยนะครับ
ต้นฉบับก็คือคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผม
แล้วก็วันนี้น้องจะมาร้องในเวอร์ชันของพี่ตั๊กกะแตนชลดา
เตรียมโชว์มายังไงครับน้องจ๊ะจ๋าครับ
หนูจะโชว์ลูกเอื้อนค่ะให้สมกับเป็นเพลงลูกทุ่งค่ะ
พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยไป เย้ พร้อมค่ะ ครับผม
สำหรับในยกนี้นะครับจะเป็นศึก เพลงสองตำนานครับแม่พึ่งกับพี่เบิร์ตนะครับผมลูกทุ่งปะทะป๊อปครับ
ใครจะเป็นพี่เบิร์ตใครจะเป็นพุ่มพวง

วันนี้น้องจ้าจ๋าร้องเพลงพี่เบิร์ดครับผม ไม่น่าถาม ไม่แน่นะครับพี่ไม่แน่นะครับพี่โตครับ พี่โต พี่โต พี่โต แซคครับ แซค อ่านปากของฉันนะ อะไรอะ ครับ
ใช่
ใช่โตใช่ไหมครับ อันนี้ก็น่าจะ ตรงๆอะน่าจะตรงๆนี่นี่น่าจะเป็นพี่เบิร์ดนี่น่าจะร้องเพลงแม่ผึ้ง
แต่ทั้งสองคนนี้นะฮะเห็นแบบนี้นะนอกจากชอบร้องเพลงแล้วยังชอบการเต้นด้วย

จ๋าชอบขนาดไหนเพราะฉะนั้นเรามาดูลีลาของจ้าจ๋าก่อนดีกว่านะฮะ

นี่นี่ถ้าไม่ห้ามนี่ขึ้นไปอยู่บนนู้นแล้วนะ
ไม่เขาจะส่งให้ เพื่อนเป็น ค่าเป็นค่าครับ อ๋อจะส่งให้เพื่อน
โทษทีครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังกำลัง
ตั้งดันตั้งดัน

วันนี้เรามีคุณครูมา

บินมาจากแอฟริกานะครับ แล้วเหรอ
มาถึงแล้วนะฮะขอต้อนรับคุณครูครับ
พี่แซค แบบไหนครับ

เอาแบบนี่เลยดีกว่าระดับโลกเลย

เคิล ท่านี้มีที่มาบอกเลย Moonwalk moonwalk

เมื่อสมัยประมาณสักยี่สิบปีที่แล้ว
ถอยลงมาหน่อยสักสามสิบได้ไหม

มาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับ มาเที่ยวงานวัดที่ภูเขา ที่แถวไหนฮะเที่ยวแถวไหนฮะ
ไปเหยียบขี้หมาเข้าครับผม เฮ้ย อะไรวะติดรองเท้า เฮ้ย
ก็เลยแบบเช็ดอะเช็ดกับพื้นกับหญ้า ปึ๊บ ปึ๊บไม่ออกเว้ย เป็นที่มา นี่ เป็นที่มา

จริงแล้วมันมีอีกขั้นสูงของไมเคิลแจ็คสัน

ว้าว

ยัง

เรียกทำไม กำลังจะถามว่าได้อย่างไร

เขาต้องดูผมก่อนครับ I'm I'm sorry I'm I'm sorry.

วันนี้นะครับมีคุณครูนะครับที่สอนร้องเพลง
ตามมาให้กำลังใจลูกศิษย์เด็กน้อยด้วยนะครับ

สวัสดีครับ

คุณครูใช่แม่ของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงไหมฮะ?

คุณแม่คุณแม่น้องสั้นเสมอหูนะคะ คุณแม่ คุณแม่ใบเตย

ไม่เชื่อเดี๋ยวก่อนเราไม่แน่ใจว่าใช่แม่ของใบเตยหรือไม่

จะบอกว่า คือคือแม่ชอบสายเต้นอยู่แล้ว
แต่ว่าการเต้นของเราจะไม่เหมือนของน้องใบเตยเขา

แต่ของแม่เนี่ยเราจะเป็นสไตล์ของเราใต้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ลูกศิษย์จ้าจ๋านี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ

บอกได้เลยว่าน้องเป็นเด็กที่สอนง่ายมากที่สุด
อันนี้แค่ครั้งสองครั้งเขาสามารถปรับคีย์ปรับโน้ตอะไรได้หมด

ขอบคุณมากนะที่ให้เกียรติกับทางรายการด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออน่ารักมากมาเป็นกำลังใจกันเนอะ
นี่ไง วันนี้ดาวเรืองดาวโรยนะลูกนะ

ดาวเรืองดาวโรยจากน้องจ๊ะจ๋า
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรื
พอเข้าในเมืองชื่อข้าวเฟืองเลืองลือ
ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
แววดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง
แมวจ้องแมวมอง
ความผุดพองเพลวพรา
คำเยินย่อเออออกันเกลียวคราว
เออเงยด้วยข้าสาววิไล
พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง
แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อานิจจาข้าไม่ทันดังใด
ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา
นางดาวเรืองหรือนางแววดาว
สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า
นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มเซลมา เออ
เงยเรียกอีมา
ดาวโรย

พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง
แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อนิจจาข้าไม่ทันดังใด
ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา
นางดาวเรืองหรือน้ำแววดาว
สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า
นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มเซลมา
เออเงยเรียกอีมา
ดาวโรย

เป็นยังไงบ้างลูกหนุ่มน้อยไมตี้
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ

เป็นไงบ้างครับคุณแม่ขออนุญาตถามคุณแม่หน่อย

เพราะว่าแม่จะเน้นเรื่องอารมณ์เพลงมากเพลงนี้

น้องทำได้ดีมากค่ะ

ทำดีจริงลูกแต่ต้องมาฟังจากคณะกรรมการนะลูก
เพื่อจะมีคำแนะนำดีแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมนะลูกนะ

ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งอีกคนนึงเลยนะคะ

คือเพลงลูกทุ่งไม่ง่าย
แต่ก็ไม่ยากถ้าเราหมั่นฝึกฝนนะคะ
จ๋าทำได้ดีมากแล้ว

ลูกคอที่มันจะต้องเป็นลูกเชื่อม
แต่พี่ฝนคิดว่าตอนนี้จ้าจ๋าอยู่ในขั้นของการเรียนรู้

แต่ต้องหมั่นฝึกฝนให้มากขึ้น

แล้วลูกคอมันก็จะมันก็จะค่อยมา

ถามว่าวันนี้ดีไหมดีนะครับ
แต่พี่ไอเชื่อว่าจ๊ะจ๋าทำได้ดีกว่านี้อีก

มันดูเหมาะกับเพลงเร็วมากเลย
ไม่แน่อาจจะเป็นพี่ใบเตยสองลูกคุณแม่เลยก็ได้
จริงนะเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาฝึกฝนต่อไป
แต่นักร้องที่ต่อให้ถนัดเพลงเร็วหรืออะไรก็ตาม

เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีทุกรูปแบบ
ทุกๆท่วงทำนองนะครับ

ขอบคุณครับพี่หอย
ที่พี่ฝนบอกนะฮะลูกทุ่งไม่ง่าย
แต่ก็ไม่ง่ายอะฮะ

พี่เชื่อว่าน้องจ๊ะจ๋าทำได้อย่างแน่นอน
นี่อาจารย์คือคุณแม่ของคุณใบเตยนะฮะ
ใบเตยเนี่ยเราเห็นภาพอะเขา
เพลงเร็วนี่เขาโอ้โหซัดไม่
แต่ถ้าลองไปฟังเขาร้องเพลงช้านี่

เราอาจจะได้มีคู่แข่งของใบเตยสั้นเสมอหู
คือน้องจ๊ะจ๋ายาวเสมอพื้นครับโอเค
น้องจ๊ะจ๋าใช้ลูกเอื้อนแบบลูกทุ่งแท้
มาข่มขวัญน้องไมตี้แบบนี้ช่วงหน้าน้องไมตี้
จะเอาชนะความกังวลและร้องเพลงที่ต้องใช้อารมณ์ได้ดีแค่ไหน
ต้องมาเอาใจช่วยกันต่อนะครับ

ยังไม่ได้เลย อนิจจาข้าไม่ทันดังได้
ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา เพชรจ๋าเนี่ย
ร้องเพลงเพราะมากนะครับ เคยเอาชนะผมไปแล้วด้วย ช้าก่อนบักโจเซ่ เพราะบักไมตี้เนี่ย ทำไมลูก
เตรียมลูกคอ อาร์ แอนด์ บี มาอย่าง เพียบพร้อม และเพราะมากๆกรรมการค่ะ ขอคะแนนให้ทีมพวกเราอีกสักคะแนน
นหนึ่งนะครับ มันจะได้เสมอแล้วก็ดูเดือด
มันแน่นอนครับ เพราะพวกเราคือทีม สามหนุ่ม สาม ซ่า สาม หนุ่ม สาม ซ่า มาพบบทเพลง
เพราะจากน้องไมตี้ในบทเพลง

ก็มันไม่อยากรู้
ก็มันไม่อยากรัก
ไม่มีเวลาที่จะคิด
ที่จะสนใจ
แต่พอได้เจอเธอ
ก็ดูชีวิตมันผิดเพี้ยนไป
ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ
ไม่ชอบเลย
เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก
ราวกับเคลิ้มไป
ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย

คิดจะลืมยังไม่ได้เลย

ไม่เข้าใจ
ชาดาชาดาชาดา
ชาดาชาดาอู้หู
ฮู้ฮู้ฮู้
นี่ตัวฉันเองหรือ
เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้

ไปอย่างง่ายได้
อาจเป็นเพราะเธอนั้น
ที่เดินมาหาเข้ามาค้นใจ
ฉันเองก็เลยเปลี่ยนไป

เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอ
ฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป
ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย

แต่พอเธอห่างหายไป
คิดจะลืมยังไม่ได้เลย

เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอ
ฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป
ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเค

แต่พอเธอห่างหายไป
คิดจะลืมยังไม่ได้ลืม
ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจ
ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป

โอ้โห
ขอบคุณครับ
ไม่เคยผิดหวังกับหนุ่มน้อยคนนี้จริง

เป็นยังไงบ้างครับกับคุณลูกชาย

นะทำให้ลูกสาวบ้านนั้นถูกใจเลยอะครับ

เพลงนี้จะเพราะไม่เพราะอยู่ต้อง
ยังไม่ได้เลย

ทำตรงเนี้ยเฝ้ารอแล้วเขาก็

คิดจะลืม

ยังไม่ได้เลย

ต้องบอกอย่างนี้นะวันนี้เขาไม่ได้มาในเวอร์ชันของพี่เบิร์ต
เขามาในเวอร์ชันของนิวจิ๋ว พี่จิ๋ว

แบบมันมีอารมณ์ร่วมอะแล้วก็ฉลาดใช้ช่องเสียงมาก

เพราะว่ามันจะต่ำมากแล้วก็เขาจะเล่นเสียงยากมาก
แต่พอเขาเอ่อขึ้นไปอีก octave นึง
หมายถึงว่าขึ้นไปในคีย์ของผู้หญิงเป็นคีย์ของพี่จิ๋วเนี่ย
เขาร้องสบายมากเลยแล้วก็เขาไล่อารมณ์เพลงได้ดีมาก
เลือกที่จะแบบร้องให้เต็มกำลังไปเลยอะ
มันจะยิ่งแบบหูเพลงมันจะยิ่งใหญ่ขึ้น
ไอ้อยากฟังร้องท่อนสุดท้ายด้วยเสียงเต็มแบบไม่หลบได้ไหม?
เมื่อไรที่อยู่ใกล้เธอ
เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอ
ฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป

ไม่เป็นตัว เอง ไม่เหมือนเค ดัง ๆ เลยลูกเต็ม เต็ม
ว้าว ตะกี้อะหนึ่งสองอะถูกแล้ว

ยังไม่ได้ออก
นึกว่านิ้วชี้มาขอโทษโทษ
ขอบคุณครับพี่ไอซ์ครับ

คือมันอารมณ์ค่อยขึ้นค่อยขึ้น
แล้วพอสุดท้ายเนี่ยมันพีคไงลูก

ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบแผดไป เลย ใช่ ใช่
แผนไปเลยเพราะมันจะเป็นแค่ครั้งเดียว
แล้วคนก็จะเฮ้ยหมดแล้วอะ
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือไฮไลท์

ดีมากแล้วแต่คือทริคเพิ่มเติม
มันจะเป็นเสน่ห์ด้วยแล้วมันจะทำให้เพลงมีชีวิต

บอกเลยว่าไพเราะสุดๆเลยครับ
แล้วก็ร้องได้เพราะมากๆเลย
แต่ว่ากรรมการก็อย่าลืมเชียร์น้องจ๊ะจ๋าจากทีม
เสือคนละถ้ำแห่กันด้วยนะคะ

ในเพลงนี้นอกจากเสียงร้องที่เพราะจับใจแล้ว
ไม่รู้ว่าจะถูกใจกรรมการไหม
ช่วงหน้าคะแนนจะเป็นของน้องจ๊ะจ๋า
ทีมที่ชนะ คือทีม
พาไปลองผ่าน
กล้องถ่ายนำแม่ข้าเคินใจ
อาจเป็นเพราะเธอนั้น ที่เดินมาหาเข้ามาค้นใจ ซ่า น้องแซค เป็นยัง ไงบ้างลูก ครับ ผม ครับ

เพลงที่น้องเลือกมาทั้งสองเพลงเป็นเพลงที่ยากมาก
แต่น้องทั้งสองคนก็แบบถ่ายทอดออกมา
ถือว่าแบบได้ดีทั้งสองคนครับ
ก็อยู่ที่ว่าคณะกรรมการจะชอบคนไหนมากกว่านะครับผม
ผมก็เอาใจช่วยน้องทั้งสองคนนะครับ

ขอบคุณครับพี่เลี้ยงครับ
รอบที่หนึ่งยกที่แปด
ทีมที่ชนะคือทีม
เอ้ย

ม

สามารถ

เสมอกันแล้วนะครับตอนนี้

ก็คือเสมอกันเป็นสี่ต่อสี่
ขอกำลังใจจากคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าช่วยเชียร์เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วย
เพราะเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดยกหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ติดตามด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในยกนี้ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องจ๊ะจ๋ากันนะครับ

หนูชอบเพลงนี้มากเลยค่ะ หนูได้คำแนะนำดีๆจากกรรมการนำไปปรับใช้ค่ะ
แล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่พี่ไมตี้ตีไข่แตกแล้วค่ะ อ่า
ผมรู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าผมได้ทำคะแนนให้กับทีมตัวเอง
และจริงๆ ผมก็ไม่ได้มาแข่งกับคนอื่นหรอกนะครับ เพราะว่าผมมาแข่งกับตัวเองครับ
ถ้าเมื่อไหร่เวลาโชว์จบ แล้วผมร้องได้ดีกว่าตอนที่ซ้อมเท่ากับว่าผมชนะใจตัวเองแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆครับผม
ในที่สุดทีมสามหนุ่มสามซ่าก็ตีเสมอขึ้นมาได้สำเร็จด้วยน้ำเสียงของน้องไมตี้
แต่การต่อสู้เพื่อบ้านเกิดยังไม่จบโอกาสแพ้ชนะยังมีให้ลุ้นกันต่อ
มาเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าเสียงดีกันได้ใหม่ในรอบที่หนึ่งยกที่เก้าของร้องได้ยกกำลังซ่า ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนาง
เบิ่งฟ้า อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันดู
รั้งไว้ไม่ไหว อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก